จำได้ใช่ไหมฮะมีคลิปผู้หญิงคนหนึ่งไปเล่นน้ำในครองชลประธาน

สักพักเหมือนคนเสียสติเหมือนผีเข้า
แล้วก็บอกว่านี่นะตัวเธอมีกุมาร
แล้วก็มีในพื้นที่มีวิญญาณของสาวพม่าตายทั้งกลุ่ม

หนูกลัวแล้วหนูไม่อยากไปช่วยหนูด้วยอะไรแบบนี้เหมือน

มันมีจริงไหมวิญญาณสาวพม่าตายทั้งกลมเนี่ย
ไอ้ที่ว่ามีกุมารในตัวมันมีจริงไหม
เป็นคลิปนี้ใครเห็นก็ต้องแบบโอ้ยมันน่ากลัวนะ
ผู้ชายสี่ห้าคนล็อกเอาไว้ก็เอาไม่อยู่
แรงเยอะมากนะฮะทันทีที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีเดินทางไปถึง
เดินเข้าไปเลยฮะเข้าไปในป่าข้างทางริมครองชนประธาน
ที่นางสาวเอ็มเนี่ยไปพบว่ามีอาการแปลกเนี่ย
นะเพื่อไปดูซิว่ามีสิ่งซ่อนเร้นเล้นลับอะไรอยู่หรือเปล่า
สัมผัสได้เขาจะมีการถามก่อนมีการแบบอาจิงอาเจียนก่อน
ก็จะแบบหาวเหมือนแบบเจอวิญญาณจะหาวแล้วก็จะอาเจียนแบบสำรอกสำรอก
เมื่อคืนพานักข่าวไปตอนดึกเลยนะก็ไปเจอจอมปลวกสองจุด
ตอนเจอทำไงรู้ไหมหมอปลานะคือหมอปลาแกก็ไม่เคยแบบกลัวนะ
เอาเท้าเหยียบเลย แล้วก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรอะ ไม่รู้สึกอะไรอะ ไม่รู้สึก
แล้วก็เหยียบไปนะฮะจากนั้นเดินไปจุดที่มีการวางตุ๊กตากุมาร
เยอะแยะมากมายตรงคนต้นไม้นะแล้วก็ลงไปในน้ำด้วยนะ
จุดที่นางสาวเอ็มบอกว่าเนี่ยมีวิญญาณสาวพม่าตายทั้งกลมอยู่ในน้ำ
ไปชมกันว่าในจุดนี้ทั้งกุมารและในน้ำเนี่ยเจออะไรครับ

อะไรวะเนี่ย นี่คือกุมารซึ่งใครก็ไม่รู้เอามาทิ้งไว้ ใช่ใช่ ซึ่งพอเราสัมผัสเนี่ยเราสามารถสัมผัสอะไรได้บ้างไหมครับ ไม่เจอเจอแต่
อย่างเดียวเนี่ยเนี่ยเจอเลยเลยเนี่ย เจอเลยเนี่ย

อันนี้มันเป็นเรือประคับต่อเนี่ย

เลยเนี่ย เจออะไรเลย ว่า นี่คือทั้งองค์หญิงทั้งองค์ชายเนี่ย ไม่ไม่เป็นไรเช็คไว้อยู่ ไม่เจอเลยเนี่ย แมลงสาบ งั้นงั้นงั้นลงเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ตกไปแล้ว เจอเลย งั้นลอง ลองขึ้นใหม่ไหมลองขึ้นใหม่ไหม เป็นไงบ้างครับตอนนี้ งั้นขึ้นใหม่เนาะ คือ

เจ็บเท้านิดเดียวเหมือนเหยียบหินใหญ่
แล้วที่ผมดูในเนื้อในข่าวเนื้อหาข่าว
เขาบอกว่ามีวิญญาณผีพม่าใช่ใช่
ขอลงไปพิสูจน์ในน้ำ จะลงไปพิสูจน์ในน้ำเลย หมอปลาจะลงเลยเหรอ

ไม่ไม่ไม่เคยมาเล่นอยู่ครั้งนึงแต่มันไม่มีอะไรอ่าพอครั้งที่สอง
พอครั้งที่สองอะ ก็มาเล่นแต่ไปตรงนู้น ครับ ท่วมหัวค่ะ
ตรงนี้ดูเลยสูงมากเลยเนี่ย
ดูนะฮะตรงนี้คือสูงมากเลย
แต่ถอยหลังนิดเดียว ลึกแล้ว
หรือบางจุดเนี่ยเนี่ยแทบเม็ดเลย

ผมไม่รู้เพราะผมมานะวันนี้
ที่บอกว่าผีผู้หญิงตายท้องกลม
ที่มาเรียกร้องความยุติธรรมอะไรใช่ไหม

ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณแล้วกันค่ะนะใครที่ผมผมเข้าใจว่า
เคารพนับถือก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่หมอปลาเขาทำเธอก็ทุบทำลายเลย
องค์หญิงองค์ชายแล้วก็บอกว่าจุดที่นางสาวเอ็มลงไป
ไปเจอวิญญาณสาวพม่าตายทั้งกลมมาดึงคงดึงขาเขาก็ลงแล้วก็ไม่มี

คือเราไม่รู้ว่าพอวิญญาณเหล่านั้นเห็นหมอปลากลัวหรือเปล่า
อาจจะหายไปไม่กล้ามายุ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ
หรือมันไม่มีจริงตามที่หมอปลาบอกก็ไม่ทราบ
ก็พิสูจน์ไม่ได้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อันนี้คือหมอปลาเขาพานักข่าวไป พอหมอปลาขึ้นมาจากน้ำปุ๊บ ค่ะ
ฝากบอกไปยังนางสาวเอ็มว่าหมอปลารู้แล้วเชื่อว่า
คุณเอ็มอาจจะเชื่อมเรื่องของกุมารทองที่คุณเอ็มเขาบูชาอยู่แล้ว
เข้าใจว่าเป็นเรื่องความเชื่อสู่บุคคล
แต่หมอปลาขอแนะนำแบบนี้
ถ้าคนที่เป็นคนจิตอ่อนไม่ควรเชื่อมเรื่องอะไรแบบนี้
เพราะจะทำให้มีอันนี้คือนางสาวเอ็มเข้าไปด้วยนะเห็นไหมฮะ
หมอปลาบอกว่าถ้าคนจิตอ่อนอาจจะทำให้มีมิจฉาชีพเข้ามา
หรือเป็นคนที่มาอ้างเป็นร่างทรงมาหลอกเงินคุณก็ได้
แล้วทิ้งท้ายว่าเรื่องของกุมารทองเป็นเรื่องมโน
ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อ
แล้วเอ็มพอเอ็มได้ฟังแล้วก็บอกว่า
หลังจากหมอปลามาพิสูจน์แล้วไม่มีสิ่งเล่นลับ

ไปฟังเสียงที่เขาคุยกัน ช่วงนี้ครับไม่มีอะไรเลยหนู
สรุปตรงนี้มีแค่เศษวัชพืชและขวด
หรือใครก็แล้วแต่ มาเล่นน้ำ

และถ้ามันมีอย่างที่ผมลงไปพิสูจน์แล้ว
ข้างล่างมันเป็นหินซึ่งบางทีอะ
จังหวะที่เราขาเรากระดิวอะ
นี่คือจุดที่ทำให้คนเราเสียชีวิตแล้วก็หาว่าผีมันดึง อืม อะวันเมื่อ คืนที่ไปนางสาวเอ็มก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติไม่ได้ มีวิญญาณมาเข้าสิงร่างอะไรเหมือนตอนที่ไปเจอครั้งแรก นะครับอะก็ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ อืม อื ม อืมค่ะ ใช่ค่ะยังมี เรื่อง